อีกหนึ่งคนที่เขาบอกว่าต้องสู้จริง
สู้ชีวิตมากค่ะคุณป้าน้ำพึ่งนะคะ

คือต้องบอกว่าทีมข่าวเราไปเจอคุณป้าน้ำพึ่งโดยบังเอิญ
ทีมข่าวเราเนี่ยคือช่วงสงกรานตระเวนลงพื้นที่หลายจังหวัดอยู่แล้ว
เพราะว่าเราก็จะไปดูเรื่องบรรยากาศเทศกาลสงกราน
บรรยากาศการเดินทางไปแล้วก็บรรยากาศการเดินทางกลับ
จังหวะที่ทีมข่าวเนี่ยขับรถตระเวนดูบรรยากาศการเดินทางกลับเข้าทำงานของประชาชน
เส้นถนนสายสุวรรณสอนกบินบุรีปราจีนบุรีเจอภาพนี้ค่ะ
คุณป้าท่านนี้สวมหมวกเข็นรถเข็นเดินไปตามถนนค่ะ
ทีมข่าวเราก็สงสัยว่าเอ๊ะคุณป้าแกมาเข็นของ
แกจะย้ายบ้านหรือยังไงหรือเปล่าแกมาเข็นของอะไรอยู่ริมถนนก็เลยเข้าไปคุย

รู้มาว่าคุณป้าชื่อคุณป้าน้ำพึ่งเหล่ายนขามอายุหกสิบสามปีแกเป็น ชาวจังหวัดหนองคายนะคะ อืม
คุณป้าน้ำพึ่งบอกว่าจริงแกก็เคยมีครอบครัวนะ
แต่ว่าสามีแกเสียไปแล้วแกก็เลยต้องออกมาสู้ชีวิต
ที่เห็นของในกระเป๋าเนี่ยไม่ใช่เสื้อผ้านะคะ

รับมาจากภาคเหนือแล้วแกก็เข็นออกมาพร้อมกับเสื้อผ้าเล็กน้อยของแกนั่นแหละ

ไปตามที่ต่างไปตามภาคต่าง
เหนือใต้ออกตกไปมาหมดแล้ว
เพื่อตระเวนขายพวงกุญแจอันละสิบถึงยี่สิบบาท

เดินไปเรื่อยค่ำไหนนอนนั่น

อาศัยอาบน้ำตามปั๊มน้ำมันเอาค่ะ
ล่าสุดแกเล่าบอกแกนั่งรถไฟจากหัวลำโพง
มาลงที่สถานีรถไฟกบินบุรีครับแล้วก็เดิน
ขายพวงกุญแจไปตามถนนแล้วก็ที่ชุมชน แต่แกบอกวันนี้แกยังขายไม่ได้สักบาทเลยอะ ใช่พวงกุญแจอันละสิบยี่สิบบาทแกบอกแกยังขายไม่ได้แม้แต่บาทเดียว โอ้โห ที่เราไปเจอเนี่ยนะ
บอกเนี่ยเดี๋ยวจะเข็นไปที่ปั๊มน้ำมัน
เพื่อนั่งขายพวงกุญแจที่หน้าร้านสะดวกซื้อค่ะ
ค่ะ โอ้ แล้วแล้วขายได้วันเท่าไหร่

คนก็ซื้อห้าสิบบาท
ก็ให้ติ๊บยี่สิบบาทเดินไปพักไปเดินไปพักไป

ก็ไม่แน่ถ้าไกลเกินก็เดินไม่ไหว
นี่ค่ะทีมข่าวเราฟังแล้วก็โอ้โหก็เห็นใจคุณป้า
คือแกก็สู้ชีวิตจริงแล้วแกอายุหกสิบกว่า

ครับก็เลยสมทบทุนคุณป้าไป
ช่วยเหลือคุณป้าไปนะคะก็เป็นค่า
บางทีเพราะแกบอกแกยังขายไม่ได้สักบาทใช่ไหม
ก็เผื่อไว้ให้คุณป้าแกซื้อข้าวซื้อน้ำดื่มประทังชีวิตไปด้วยนะคะ
แล้วแกก็เข็นรถข้ามถนนไปที่ปั๊มน้ำมัน
ตรงข้ามโรงเรียนกบินวิทยาค่ะหนึ่งกิโลนะ

เข็นไปได้ประมาณสักห้าสิบเมตรแกต้องนั่งพักข้างทาง

ให้หายเหนื่อยก่อนแล้วแกก็ลุกขึ้นมาเข็นต่อ

ใช่ก็อายุแกหกสิบสองแล้วอะค่ะ

ก็อยากจะฝากผู้ใจบุญคนไหนถ้าเจอเนี่ยค่ะคุณป้าน้ำพึ่งท่านเนี้ย

แกก็พยายามที่จะทำงานสุจริตหาเลี้ยงชีพแกค่ะ

ผมเชื่อว่าทุกคนก็คงจะคิดอยู่ในใจแหละนะ
บางทีก็แบบเราก็ไม่รู้จะไปซื้อไปทำอะไร

แต่ถ้ามันแค่สิบยี่สิบบาทแล้วเราพอมีกำลังเนี่ยผมว่า

ช่วยซื้อพวงกุญแจแกสักอันสองอันอย่างนี้
ก็มีเรี่ยวมีแรงในการที่จะอยู่ต่อได้ในชีวิตแต่ละวันแล้ว